มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเจอเห็ดประหลาดขึ้นอยู่บนต้นมะขาม
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ประหลาดนี้ที่ผมถามคุณผู้ชมในช่วงเบรกที่แล้ว
ให้คุณผู้ชมถ่ายซิว่าเป็นรูปร่างอะไร
พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนเลยนะครับ
นี่แหละครับเป็นชาวบ้านตะบองตำบลโบด
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็ไปพบเห็นเห็ดประหลาดเมื่อสักครู่นี้คุณเห็นแล้วใช่ไหม

เป็นลักษณะของเหมือนเนรน้อย
ห่มจีวอนสีเหลืองด้วยนะ

อ๋อห่มจีวรด้วย เออเนี่ย

เพราะว่าเห็ดประหลาดนี้ไปขึ้นอยู่กลางลำต้นของต้นมะขามอยู่ด้วยนะคุณ
ที่ผุดขึ้นมามีหนึ่งดอกรูปร่างคล้ายเนรน้อยนั่งอุ้มบาท
ส่วนบนหัวถึงอกเป็นสีขาว
เขาก็เหมือนลักษณะของเนรหรือพระที่ ห่มสบายจีวรถูกไหม
ใช่ลักษณะคล้ายนะจริง
บงจีวรเนี่ยนะครับก็ลักษณะคล้าย
ตัวก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จีวอนก็สีเหลืองเนี่ยนะครับ
แล้วก็กลางอกทุกคนมองเห็นเป็นเลข
บางคนก็เอาไปตีเป็นเลขเด็ดต่าง
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเกิดมาจนอายุ แปดสิบ ปีแล้ว
ยังไม่เคยพบเห็นเห็ดแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อน
และบอกว่าเห็ดดังกล่าวเป็นเห็ดกระด้างนะครับ
โดยนายประกอบพุทธนอกคุณอาวัย หกสิบสี่ ปี
เจ้าของบ้านบอกว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้า
จะออกไปข้างนอกมองไปที่ต้นมะขามหน้าบ้าน
ก็พบอะไรแปลกอยู่กลางต้นมะขาม
ก็เลยไปส่องดูปรากฏว่าอ้าวเป็นเห็ด
และลักษณะของเห็ดก็แปลกดีคล้ายกับหุ่นปั้นสามเณรน้อย
จึงเข้าไปดูใกล้แล้วก็เรียกชาวบ้านมาดู
พอชาวบ้านทราบข่าวก็แห่กันมาดูไม่ขาดสาย
และบอกว่าน่าจะเป็นการให้โชคลาภคุณดูสิ
ดูสิเหมือนมีตาด้วยนะคือมีรอยบุ๋มตรงช่วงบน
ครับเหมือนมีหน้ามีตามีหัวมีตัวนะ
เป็นข่าวแปลก เออแต่แต่น่ารักดีนะคะ เห็ดรูปร่างคล้ายกับเณรน้อย นะคะ ข่าวแปลกดีอะ ชอบ ครับ